คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้เขาบอกว่า
โอ้โหฝีไม้ลายมือในการทำอาหารของเขาเนี่ย

มือหนึ่งแล้วอีกมือหนึ่งทำอะไร ไปดูฮะ
ลีลาการสับอิโต้เนี่ยมือหนึ่ง ไม่ธรรมดาค่ะ
อีกมือหนึ่ง ตี

สับหมูต้องสับเป็นจังหวะเพลงแบบนี้เลยเหรอ

แบบนี้จะได้กินวันไหนล่ะ
เคยถือสลับกันไหมเอาอีโต้มาไว้อีกฝั่ง

ถ้าผมว่านะเขาก็คงถ่ายขำแหละ
ก็จะมาทำอาหารกันอย่างนี้แล้วไม่มีสมาธิกันพอดี

ใช่ต้องแบ่งเวลาให้ดีแต่ให้ดูแบบนี้ดูสนุกแล้วกันคุณผู้ชมครับ
คือบางทีเนี่ยการทำอาหารนะมันก็เหมือนเป็นการพักผ่อนหย่อนใจอย่างหนึ่ง
แล้วในการทำอาหารของแต่ละคนแต่ละอาชีพแต่ละปัจเจกก็ว่ากันไป

เพราะอะไรแต่ละคนก็มีวิธีการทำอาหารที่ไม่เหมือนกัน
บางคนทำกับข้าวไปทำอาหารไปร้องเพลงไป

บางคนทำกับข้าวไปบ่นไปก็มี